ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มีหลายคนที่จู่เนี่ย
เงินในบัญชีถูกถอนโดยที่เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่อง เออคือหลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องของการใช้
หรือมันยังไงนะฮะไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณป้าคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
เนี่ยฮะก็โลกเข้าไปแจ้งความนางจันทนีหรทึกนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปี
โอ้ยก็เครียดนะฮะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ตำรวจโรงพักเมืองปราจีนบุรีเพราะว่าคือมีคนอื่นนะฮะ
ไปถอนเงินจากบัญชีของคุณป้าคนนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาท
แล้วก็ปิดบัญชีไปเรียบร้อยโดยที่เจ้าของบัญชีคือไม่รู้เรื่อง

คุณป้าบอกว่าเก้ามกราคมเนี่ยนำสมุดบัญชีของธนาคารนครหลวงไทย
สาขาย่อยหนองเบนจังหวัดนครสวรรค์
ชื่อบัญชีนางจันทนีบัวดอก
ก็ไปปรับสมุดแล้วก็ไปขอเบิกเงินที่ธนาคารธนชาติสาขาปราจีนบุรี
เดิมเนี่ยคือธนาคารนครหลวงเขาก็ควบรวมกันไปเป็นธนาคารธนชาติ
แต่พนักงานแจ้งว่าบัญชีถูกปิดไปแล้ว

คุณป้าก็บอกว่าอ้าวแต่ว่ายอดเงินสุดท้ายที่ลงวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะ

ย้อนกลับไป สิบสอง ปีนะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์
เธอก็ไม่เคยถอนเลยตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะคุณผู้ชม
พอสอบถามไปยังสาขาย่อยหนองเบนก็แจ้งว่าบัญชีถูกปิดไปแล้ว
บาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์เมื่อสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
และมีการถอนเงินต่อเนื่องกันหลายครั้งนะฮะจนบัญชีในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพัน
จนหมดบัญชีไปคุณป้ายืนยันป้าไม่เคยถอน
ก็เลยแจ้งความหาตัวคนผิดใครไปถอนเงินจากบัญชีคุณป้าคุณป้าเก็บไว้ตั้งแต่ปีห้าสิบอะ จากชื่อธนาคารนครหลวงอะแล้วคุณป้าต้องการจะเบิกเงินอะมาเนี่ยปีหก หกสองเนี่ย เงินมันหายไป นะครับอูมันก็นานเนาะแล้วมันก็เปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนชื่อแบรนด์เปลี่ยนธนาคารไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปสืบสาอืมค่ะวเราเรื่องกันต่ออย่างไร นะครับ อืม